มีแฟนข่าวคนไหนเลี้ยงแมวไหมคุณน้ำแข็งเลี้ยงแมวนี่ใช่ไหม เลี้ยงค่ะ
เคยหายไปไหม อุ้ยไม่เคยแค่แค่มันแบบไปแบบแป๊บเดียว
ต้องข้ามคืนหรอก สองสาม ชั่วโมงนี้ก็ใจแป้วแล้ว
แป้วแล้วแค่คลาดสายตาแป๊บเดียวคุณผู้ชมเคยไหมฮะ
แมวแล้วแมวหายมาบอกกันหน่อยตามหายังไง
เคยได้ยินไหมใช้แมวหาแมวครับ หือ ช่วยตามป่ายกลับมาให้หน่อยสิ ป่ายตัวขาวๆหายไปนานละ ตามกลับมาให้หน่อยเร็ว นะเจอป่ายนะ บอกว่าให้

แมวจรหาแมวเลี้ยงครับเจอด้วยฮะ
แมวสีขาวของหนุ่มคนนี้หายไปจากบ้านหลายวันแล้ว
หาเท่าไหร่หาไม่เจอครับใช้วิธีบอกกันปากต่อปากในกลุ่มคนรักแมว
ให้ฝากแมวจรแถวบ้านไปตามหาแมวเลี้ยงให้หน่อย
ให้ไปตามกลับบ้านด้วยหลายคนลองใช้ดูปรากฏได้ผลนะ
หนุ่มคนนี้ลองทำเหมือนกันน้องแมวเขากลับมาบ้านจริงด้วยครับ
คนที่มาดูคลิปนี้ก็มาบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองที่เคยประสบดู
เขาบอกแบบนี้เลยนะ แมวหายออกจากบ้านไปหลายวัน
ลองทำตามในกลุ่มคนรักแมวที่บอกมาปรากฏกลับมาจริงด้วย
วิธีการนี้เป็นวิธีที่เหล่าบรรดาธาตุแมวก็ใช้กันเป็นประจำครับ
ที่ผ่านมามีหลายเคสแล้วที่ใช้แมวจรไปตามหาแมวเลี้ยง
เคสนี้ก็ใช้แมวจรตามน้องสามสีให้กลับมาบ้านครับ
โดยเจ้าสามสีก็ เจ้าของเนี่ยนะปริ้นรูป เจ้าสามสีมาเลย ค่ะ
ให้น้องแมวจรอะดูนี่ นะเจ้าสามสีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ดูนะ อืม ค่ะ
ดูนะไปหามาให้หน่อยหามาให้หน่อย
น้องเป็นสามสีแบบนี้นะลูก ไปตามน้องกลับมาให้หน่อย
ตาม น้ำลูก เมียวเมียวเมียว และจดจำ

เจ้าสาม สี ก็ถูก เจ้าแมวดำซึ่งเป็นแมวจรเนี่ย ตามกลับมาครับน้องเป็นสาม สีแบบนี้ นะลูก ค่ะ ใส่สามสี แบบ
ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ

ใครลองใช้อยากลองตามก็ลองดูได้นะครับ
นำมาโพสต์เอาไว้โชยุเนี่ยเป็นแมวเปอร์เซีย ค่ะ
แมวเพศเมียหายออกจากบ้านเจ้าของเนี่ยฝากแมวจรแถวบ้านชื่อลุงจร

จรให้ช่วยตามหาหน่อยปรากฏว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็น
ชัดว่าลุงจรเป็นคนพาโชยุกลับมาบ้านจริงๆครับค่ะ
เขาจะสีเทาๆขนยาวนะ เขาชื่อโชยุบอกให้เขากลับบ้านด้วยนะ แม่เขาตามหา
นี่ครับลุงจรพาโชยุมาส่งถึงบ้านเลย
ลุงจอนี่ไม่ใช่ชื่อฝรั่งนะคุณผู้ชมเป็นจอห์นวิกหรือจอห์นสโนอะไรนะ
จรจอจานรอเรือฮะ จรจัดนะครับ จรจัด
ก็เดินอยู่ด้านหลังครับมาส่งเจ้าโชยุ
เจ้าของเจ้าโชยุก็อยากจะเลี้ยงลุงจรนะ
ไม่ชอบผูกมัดเจ้าของโชยุก็เลยได้แต่เทอาหารแมวทิ้งไว้ครับ

ดูคลิปนี้แล้วก็ยังถามว่ามันทำได้จริงเหรอ
หลายคนก็สงสัยที่คุณผู้ชมส่งอะไร
สามีหายจะใช้อะไรตามโอ้ย ยากแล้วค่ะ โอ้ยาก
อันนี้เรื่องในครอบครัวจริงไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไงเลยนะคะ